ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกพลัง
มันต้องเริ่มจากการอิ่มท้อง
ก็กองทัพมันเดินด้วยท้องบอกแล้ว
เพราะฉะนั้นกลับมาในเบรกนี้เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวแกง

ง่ายราคาไม่แพงนะครับ
แล้วก็โอ้โหมีให้เลือกมากกว่าสามสิบอย่าง
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยครับ
นี่เลยมุ่งตรงไปยังที่ร้านข้าวแกงบูเฟ่
ถูกอร่อย สามสิบเก้า บาทครับ

ขายอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาบนนะครับ
ถนนโกศีใต้หน้าโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ร้านนี้เป็นของนายชันพนัทพุ่มเกษม
พี่แกก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าตัวเองเป็นคนที่ชื่นชอบการทานข้าวแกงอยู่แล้ว

เคยเปิดร้านขายข้าวแกงเมื่อสิบกว่าปีก่อน
พอดีพอดีช่วงนี้เห็นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ก็ตัดสินใจเปิดร้านข้าวแกงในราคาถูกแบบได้ใจคนไทยทั้งประเทศเหมือนกัน

ก็เล่นเปิดแบบบุฟเฟ่สามสิบเก้าบาทแบบนี้ตักกันไปสิครับไม่อั้นเลยทีเดียวแตกต่างแต่พอดีนะคุณผู้ชมนะ

นี่แหละครับเลือกทานกันไปเลยมีเมนูให้เลือกไม่ต่ำกว่าสามสิบอย่างครับ
เลือดหมูน้ำยาป่าน้ำยาปลาน้ำพริกกะปิผัดสดอะไรเนี่ย

หมูทอด ไข่ต้มนะคะ

ทั้งหมดทั้งมวลนี้อะไรอย่างนี้มีไหมมีมี
มีน่าจะมีเหมือนกันนะเป็นเมนูยอดฮิตของร้านข้าวแกงเขานะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมสามารถทานได้ในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ

ร้านเนี่ยเปิดในช่วงหกโมงเช้ายาวไปจนถึงบ่ายสองของทุกวัน
ไปทานกันได้นะครับคุณผู้ชมครับสามสิบเก้าบาทเอง
เห็นแบบนี้แล้วมันอดใจไม่ไหวยังไงนะ
ถ้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์ควรจะต้องไปแวะทานกันหน่อย
บาทเนี่ยรักษาได้โรคหนึ่งอะไรฮะโรคหิว
ได้อยู่หมัดเลยล่ะ ไปเลยทีเดียว
หลากหลายเมนูเยอะมากเลยในราคา สามสิบเก้า บาทสบายกระเป๋ามาก